ตอนนี้แหมเขาใส่ไอเดียเข้าไป
ใส่ความคิดสร้างสรรค์เข้าไปก็เก๋ไก่เหมือนกันนะครับ
แล้วก็ถูกใจลูกค้าและผู้บริโภคครับ

ทำเป็นเค้กแล้วก็ใส่ไอเดียเข้าไปน่ารับประทานแล้วก็อร่อยด้วย
ที่สำคัญสร้างรายได้มากทีเดียว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณเขมิกาพรมพันธ์ใจครับ
เค้กวุ้นบ้านที่มีสระน้ำน้องเป็ดและคุณหมู
วุ้นกุหลาบกับตุ๊กตาสาวสวย วุ้นโดราเอมอน
นำมาจัดเรียงตกแต่งใส่ไอเดียให้วุ้นเค้กน่ารักน่ารับประทาน
จนบางทีคิดว่าน่ารักเกินไปจนไม่กล้ารับประทานเลยล่ะค่ะ
ที่เจ้าของแบรนด์พาเปิดครัวสาธิตให้เห็นวิธีการทำ
โดยจะมีทั้งวุ้นน้ำหวานและวุ้นกะทิค่ะ
เตรียมส่วนผสมทั้งหมดทั้งกะทิน้ำตาลเกลือและวุ้นที่อิ่มน้ำ
แต่ว่าสัดส่วนนะคะขออุบไว้ค่ะถือว่าเป็นเคล็ดลับทางธุรกิจ
เมื่อเคี่ยวได้เข้าที่แล้วก็จะเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้
ก็มีมากมายนับไม่ถ้วนเลยล่ะค่ะ
และก็ถือว่าเป็นต้นทุนระยะยาวของธุรกิจประเภทนี้ด้วย
คือหลักๆในการทำธุรกิจเนี้ยสำคัญลีคิดว่าแบบ
คือถ้าเรามีแบบมากก็คือเหมือนลูกค้าก็จะมีตัวเลือกมากอย่างเงี้ยค่ะ
ยิ่งแบบมีแบบมากก็ขายได้มากกว่าค่ะ
จากวุ้นเป็นอีกหนึ่งชนิดอาหารที่มีอายุการรับประทาน
ดังนั้นเพื่อลดการสูญเสียของตัวสินค้า
โดยใช้ช่องทางออนไลน์ในการสื่อสารกับลูกค้า
เป็นหน้าร้านในการลงรูปสินค้า
และยังเป็นสื่อที่ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการออกแบบ

รวมไปถึงยังเป็นวิธีที่ได้ใกล้ชิดกับลูกค้าอีกด้วยค่ะ
อย่างแบบเค้กวุ้นร้านเราอย่างเงี้ยคือคนที่มาสั่งอะค่ะ
คือเขาสามารถแบบดีไซน์ออกแบบร่วมไปกับเราได้อะ
ซึ่งมันแบบทำให้เขารู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งกับสินค้า
ทำให้เขาแบบเนี่ยเค้กก้อนนี้บ่งบอกถึงเป็นตัวเขานะ
แต่ว่ามันก็ยังเป็นในสไตล์ร้านเราอยู่ค่ะ
หน้านี้ก็ได้มีการศึกษาธุรกิจโดยเข้าคอร์สเรียนทำวุ้น
วกกับการใช้ประสบการณ์ขายของออนไลน์
และกว่าจะติดตลาดได้นะคะก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
แจกให้ลูกค้าได้รู้จักสินค้าก่อนด้วย
ให้ทุกๆคนแบบคนแถวบ้านคนรู้จัก
แล้วมันก็ค่อยๆแบบแผ่ออกไปเรื่อยๆ
มีคนแบบบอกต่อเริ่มมีแบบคนรู้จักแบบแนะนำต่อไปอย่างเงี้ย
เพื่อนของเพื่อนก็คือแบบไปเรื่อยๆค่ะ

แล้วเราถึงแบบเริ่มมาแบบขายในออนไลน์ค่ะ
คือเหมือนแบบให้มีฐานลูกค้านิดนึงก่อน
ธุรกิจนี้ใช้เงินลงทุนครั้งแรกไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทค่ะ
แต่ว่าสามารถทำกำไรได้เพิ่มขึ้นถึงร้อยละหกสิบ
โดยมีลูกค้าทุกเพศทุกวัย
และเค้กหนึ่งปอนด์นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สามร้อยห้าสิบ บาท
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายที่ดีไซน์ออกมา
นอกจากนี้ยังมองว่าธุรกิจกำลังไปได้สวยเลยล่ะค่ะ
เล็งจะเปิดหน้าร้านเป็นของตัวเองแล้ว
แถมยังต่อยอดธุรกิจด้วยการขายอุปกรณ์การทำแม่พิมพ์
รวมถึงการเปิดคอร์สให้ผู้ที่สนใจมาฝึกฝีมือกันได้ค่ะ
เคมิกาพรมพันธ์ใจ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน